ข่าวแรกวันนี้นะคะก็จะพูดถึงเรื่องของนางเอกค่ะ
ตาคมคนสวยเลยพิงกี้สาวิกาเขาบอกว่าเลิกแล้วนะคะ
จบกันไปแล้วสำหรับชีวิตคู่ค่ะกับไฮโซเพชรนั่นเองนะคะ

ก่อนหน้านี้เขามีกระแสข่าวว่าตกลงเลิกหรือไม่เลิก
ก็เป็นข่าวลือกันมาพักใหญ่แล้วนะคะ
นี่แหละค่ะพิงกี้สาวิกาเตียงหัก
ล่าสุดเจ้าตัวยอมรับกับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
บอกว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริง
รับนะคะว่ามีปัญหาชีวิตคู่

คุณที่ต้องหันมาลงไม้ลงมือทำธุรกิจ
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ถนัดเอาซะเลยค่ะ
แล้วก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้าง
ตามภาษาการใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
แต่ยืนยันค่ะว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามอย่างแน่นอน
อีกทั้งการเลิกรากันกับสามีไฮโซเพชรอิทธินี่

ซึ่งขณะนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่

ไม่ได้เลิกรากันหลายต่อหลายเดือน

เธอเองก็ตั้งใจจะกลับมาทำในวงการทำงานในวงการเหมือนเดิมแล้วค่ะ
เพราะเติบโตมากับบทบาทของดาราตั้งแต่เด็ก
เธอเองบอกว่าเรื่องของธุรกิจอะไรไม่ถนัดจริง
ก็เลยอาจจะทำให้ปัญหาชีวิตคู่สะสมมาเรื่อย

ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากปากของสาวพิงกี้นะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่มีกระแสโหมมาหนักเหลือเกิน
ขาเตียงเนี่ยสั่นคลอนก็ถือว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดีนะ